เรื่องของการตั้งวงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบ้าน
บางคนอาจจะคิดว่าไม่ผิดหรือเปล่า
แต่จริงแล้วนะครับตามพรกรฉุกเฉิน
มันก็มีข้อกำหนดเรื่องของการห้ามมั่วสุมชุมนุม
เพราะบางบ้านบอกว่านึกว่าดื่มที่บ้านไม่เป็นไร
เหมือนบ้านหลังนี้ครับกลายเป็นคลิปเดือดออกมา
เพราะว่ามีชายที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
บุกไปที่บ้านหลังนี้ในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
แล้วทีนี้ฮะคนที่ตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ในบ้านเจ้าของบ้านเนี่ย
ไม่ยอมเลยฮะโวยวายเถียงกับตำรวจ

ทีนี้มันเกิดเหตุทั้งเถียงกันทั้งทำร้ายร่างกายกัน
เป็นคลิปร้อนคลิปเดือดที่เผยแพร่ในโลกโซเชียล
กลุ่มชายนั้นเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เราไปดูคลิปกันก่อนนะฮะ ทำไมอะ เป็นไรอะเป็นไรอะ นี่ครับตำรวจ

เพราะว่ามีกลุ่มชายกลุ่มนี้นะฮะที่แต่งตัว

เขาก็เข้าไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลบ้านเสิร์ธอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
หลังจากได้รับการร้องเรียนว่าในบ้านหลังนี้
มีการตั้งวงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล

โดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัว
มีการโต้เถียงแล้วก็ยื้อแย่งโทรศัพท์กันขึ้น
จนเกิดการชุนละมุนแล้วครับ
แล้วก็ทางเจ้าของบ้านทางคนที่ตั้งวงอยู่ในบ้าน
ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าผู้ชายกลุ่มนี้
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะครับ
แล้วก็มีการเถียงกันจนกระทั่งโอ้โห
มีการถ่ายคลิปอีกฝ่ายก็ไม่ยอม
ถ่ายผมทำไมอีกฝ่ายก็ไม่ยอมเหมือนกัน

ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับมีความคืบหน้าออกมา
เพราะว่านายศิวะทรงอธิบายอายุสามสิบเอ็ดปี
พร้อมด้วยแฟนสาวแล้วก็เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกสองคน
เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกประวัชชัยสุดสคร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพนัฐนิคม
เพื่อพูดคุยถึงคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และชี้แจงข้อเท็จจริงในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
อันนี้ทางสพพนัฐนิคมเขาบอกเขาก็ต้องชี้แจงเหมือนกัน
โดยพันธ์ตำรวจเอกประวัชชัยบอกว่าช่วงตีหนึ่งครึ่ง คืนวันก่อน
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการมั่วสุมนั่งดื่มสุรากันภายในบ้าน
ชุดสืบก็ยืนยันว่าเป็นตำรวจจริงนะเป็นชุดสืบสวน
ก็ลงพื้นที่ไปถึงก็เห็นว่ามีชายประมาณสามคน

เหลือชายสองคนยังคงนั่งดื่มสุรากันอยู่
แล้วก็ยังพบอุปกรณ์การเล่นไพ่
ก็เลยต้องแจ้งข้อหาครับว่าฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
แต่ว่าทางคนในบ้านบอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
รู้ว่าดื่มสุรากันก็ดื่มจริง

พวกเราไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ออกนอกเคหสถานเออ ใช่ฮะแต่ว่าตั้งวงอยู่ในบ้านอะพวกผมยอมรับ นะครับตำรวจถามแล้วที่วิ่งหนีไป สองสาม คนนั้นเป็นใครนะครับทางเจ้าของบ้านเองก็ยืนยันบอกว่าไม่มี นั่งกินกันอยู่สอง
พักหนึ่งทั้งสองฝ่ายก็เริ่มโต้เถียงกันในคลิปเนี่ยนะฮะเป็นคลิปที่ตำรวจที่เป็นสายสืบเข้าไปตรวจสอบแล้วก็บอกเห็นนะวิ่งหนีกันอยู่เมื่อกี้
มีทั้งหลายคนมั่วสุมกันเกินห้าคนหรือเปล่า
แต่ทางเจ้าของบ้านไม่มีนั่งอยู่สองคน
ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาไม่ยอมกันนะฮะ
ทีนี้ล่ะครับทางตำรวจบอกว่างั้นเชิญตัวไปโรงพัก
แต่ทางเจ้าของบ้านก็ไม่ยอมนะครับบอกว่าเนี่ย มีอาสาตำรวจใช่ไหม
ผมรู้เลยคุณไม่ใช่ตำรวจแต่คุณบุกเข้ามาอย่างนี้ได้ไง

ว่าผมรู้นะว่าคุณเป็นใครนะฮะทางอาสาตำรวจบอก
ผมก็รู้ว่าคุณเป็นใคร เถียงกันอยู่อย่างนี้
เถียงกันอยู่นะฮะนี่แหละครับ
แล้วก็ทางเจ้าของบ้านบอกว่าคุณเป็นแค่อาสา
ไม่ใช่ตำรวจมาบุกเข้าบ้านแบบนี้
แล้วคุณเคยมีประวัตินะไปจับลิขสิทธิ์เมื่อปีหก
ผมรู้เลยเจ้าของบ้านบอกนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่มีปากเสียงกันในคลิปนะครับ
เหมือนว่าจะพุ่งทะยานตัวเข้าไปชกต่อยเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ
ก็มีการยืนยันว่าตำรวจไม่ได้จะทำร้ายประชาชน
แต่เป็นการยื้อแย่งมือถือที่ทางฝ่ายเจ้าของบ้านเองเนี่ย
เขาถ่ายไว้นะฮะคือถ่ายทำไมก็เป็นการเถียง
เถียงกันว่าถ่ายทำไมถามกันว่าถ่ายทำไม
ก็เลยกระโดดพุ่งตัวไปหาตัวเจ้าของบ้าน

ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นนะครับ
ส่วนตามร่างกายของตัวเจ้าของบ้านคือนายศิวะที่มีรอยแผล
มันก็เกิดจากมีการยื้อแย่งยื้อแย่งโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็หกล้มไปโดนสิ่งของมีคมบาดเอานะครับ
เพราะว่าในคลิปก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนหกล้มเลยนะครับ
ซึ่งสิ่งที่บาดเขาหรือว่าทิ่มตำเขาอาจจะเป็นทุเรียน
เนื่องจากนายศิวะเป็นพ่อค้าขายทุเรียน
แล้วก็มีผลทุเรียนวางอยู่แถวนั้นนะครับ

เรื่องต้นทางตำรวจตั้งข้อหาเหมือนกันนะ
ตั้งข้อหานายศิวะทรงอธิบายอายุสามสิบเอ็ดปี
แล้วก็นายนิรุธวรรณศรีนะครับ
อายุสามสิบสี่ปีที่นั่งดื่มสุราภายในบ้านด้วยกัน
ข้อหาร่วมกันชุมนุมหรือว่ากิจกรรมมั่วสุม
เล่นการพนันฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
แล้วก็สารได้ตัดสินจำคุกสามเดือนแล้ว

ส่วนเรื่องของตำรวจเนี่ยนะครับ
ทีนี้ทางด้านของภูมิกับเองก็บอกว่า
ผมก็ต้องมีการตรวจสอบชุดจับกลุ่มเหมือนกัน
ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องหรือเปล่า
ก็จะมีการลงโทษทางวินัยและทางอาญาเหมือนกัน

ขณะที่ตำรวจอาสาหรือว่าผู้ช่วยตำรวจ

ผมได้สั่งให้หยุดพักงานไว้ก่อน

ผู้เสียหายเขาก็พอใจที่ให้หยุดพักงานอาสาตำรวจนี้ไว้

แล้วก็ทางกลุ่มเจ้าของบ้านบอกไม่รู้ในแง่ของกฎหมาย
เพราะคิดว่านั่งอยู่ในบ้านนั้นไม่ผิดอะไร
อ่านะฮะก็ต้องเรียนรู้ข้อกฎหมายกันไปในช่วงนี้นะครับ
พรกฉุกเฉินประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีข้อกำหนดอยู่ หก ข้อด้วยกัน อ่านง่าย ใช่ครับ มั่วสุมชุม
ก็เป็นหนึ่งในข้อกำหนดนั้นเคอร์ฟิลล์ก็เป็นหนึ่งในข้อกำหนดนั้นแล้วก็ยังมีข้อกำหนดที่เป็นเรื่องอื่นๆอีกด้วยนะฮะ